จังหวัดชลบุรีเป็นเหตุสะท้านสะเทือนหัวใจเหลือเกิน
เป็นสองเหตุการณ์ซ้อนกันต่อเนื่องกัน

ก่อนหน้านั้นทหารพรานนายนี้เนี่ยควงปืน

พอเสียงดันสนั่นหวั่นไหวแล้วเขาก็เริ่มตกใจ

ปรีกินเลนไปชนสาวท้องเจ็ดเดือน
กระเด็นปลิวหวิดดับครับ
เสียงไม่มีแต่เหตุการณ์สุดสะเทือนขวัญเหลือเกินครับ
เห็นคือเห็นว่ารถสีขาวได้ตัดหน้า

สาวคนนั้นตั้งคันเจ็ดเดือนเนี่ย
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกา
หน้าหมู่บ้านพิมพาพรสี่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ผู้เคาะร้ายคือคุณกิ่งแก้วกิ่งกุหลาบอายุสามสิบห้าปี
ท้องสี่เดือนแล้วบาดเจ็บสาหัสนะครับ
มอเตอร์ไซค์เป็นไงมอเตอร์ไซค์ก็พังยับเยินเสียหาย
แต่กระจัดกระจายส่วนคนขับกระบะสีดำ
คนขับเนี่ยอายุประมาณสักสามสิบปีเขาออกมา
เขาอ้างเป็นทหารพรานเป็นทหารพรานอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็ทำไงอะมองไม่เห็นรถไอ้คันที่มันหักหลบอะ
คือเห็นรถคันที่หักหลบแต่ไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์ของสาวท้องเจ็ดเดือน
แต่เบื้องต้นเมื่อรถพังเสียหายเมื่อมีคนเจ็บ
ก็จะรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นส่วนหนึ่งครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยตำรวจมาตรวจสอบ
ตรวจสอบภายในรถปรากฏว่าไปเจอปืนกระบอกหนึ่ง
แต่ไอ้ปืนที่ว่านี้มันไม่ใช่ปืนแบบยิงคนตาย
เพราะมันเป็นแบล็งกันแบล็งกันคล้ายกับปืนที่อะไรนะ
สตาร์ทเวลาวิ่งมันจะมีเสียงมันจะมีประกายไฟ
แต่มันไม่มีหัวกระสุนปืนใช้ดินปืนในการยิงเหมือนกันฮะ
แต่ว่ามันไม่มีหัวกระสุนปืนดังนั้นยิงคนไม่ตาย

พอมาเจอปืนนี้มีคนอธิบายอ๋อไอ้คนนี้
มันเพิ่งยิงปืนแบล็งกันกลางถนนข่มขู่ผู้คน
พอคนเริ่มฮือตกใจไอ้นี่มันก็ตกใจ
มันรีบขับรถหนีไปจนกระทั่งมาเกิดเหตุชนสาวตั้งคัน
เดือนคนนี้นี่เองเดี๋ยวฟังเสียงคนที่เห็นเหตุการณ์ฮะ ผมกำลังทำรถอยู่เขาเดินลงไปปุ๊บ ยิงยิงก่อนถึงรถเขาอะยิงปืนขึ้นเลย สามนัดขึ้นฟ้า
แล้วก็หมดเสร็จปุ๊บใส่เปลี่ยนแม็กใหม่แล้วก็ยิงอีก ยิงขึ้นฟ้าอยู่ข้างๆของมุมนี้ลูกกระสุนยังอยู่เลยครับทุกคนแถวนี้ตกใจหมดเลยครับ ทุกคนไม่รู้ว่าอยู่ดีๆเอามายิงได้ไงผมแต่คนนี้ผมผม อ๋ออ๋อ
เพิ่งเคยเห็นเขามาอยู่ที่เนี่ย ไม่น่าถึงเดือนหรอกครับเขาไปไปมามาครับ ไม่รู้ไปทะเลาะกับใครแต่ตาม รายงานบอกว่ามีเรื่องที่หน้าร้านโอเกะร้านคาราโอเกะเหมือนร้องเพลงไม่ อืม
ถูกใจใครหรือคนอื่นร้องเพลงไม่ถูกใจเขาเขาซัดกระหน่ำปืนยิงเลยครับหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณสามีของคุณกิ่งแก้วบอกตกใจ
มากกับเหตุการณ์พอมาเห็นคลิปยิ่งช็อกเลยเพราะหากจะ
เสียคนไปเนี่ยอาจจะต้องเสียถึงสองชีวิต
ก็คือลูกในท้องกับเมียอันเป็นที่รักนะครับ

ที่ยิงปืนและขับชนเมียอย่างแน่นอนครับ